เวลาที่จะเข้าร้านสะดวกซื้อต้องลงทะเบียนผ่านไทยชนะใช่ไหม
แต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่ลงทะเบียนอะไรเลยค่ะ
เอาปืนบุกเดี่ยวไปชิงเงินที่ร้านสะดวกซื้อได้ตังค์ไปพันกว่าบาทเนี่ยนะคะ
ที่สาขาปากซอยกรุงเทพนนท์สิบสอง ที่อำเภอเมืองนนทบุรี
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเจอพนักงานร้านคือนางสาวปภาวีว่องวานิชอายุ ยี่สิบสอง ปี
ยังตกใจอยู่เลยค่ะเธอเล่าให้ฟังว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชาย
อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีที่เราวงแดงๆไว้เนี่ย
คือเขาเข้ามาเหมือนจะซื้อของแต่กระเป๋าที่เขาเปิดมาโชว์พนักงานเนี่ย
ข้างในมันมีปืนอยู่ค่ะแล้วก็สั่งพนักงานให้เปิดลิ้นชักเก็บเงิน
คือเปิดที่เคาน์เตอร์เนี่ยทั้งสองเครื่องเลยนะ
เอาเงินออกมาให้หน่อย ใช่แล้วก็บังคับให้หยิบตังค์มาใส่กระเป๋า
คนร้ายได้ตังค์ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ
มาแล้วก็เปิดกระเป๋าเป้มีถุงผ้าที่ใส่ปืนไว้ เขาบอกให้หนูอะเอาเงินใส่ถุงให้เขาให้หมด ทีนี้เขาก็เลยให้เอาให้หนูเอา ทาโร่มายิงเครื่องนี้เพื่อให้เปิดเกตเครื่องนี้ให้ได้และให้หนูเอาเงินเครื่องนี้ใส่เข้าไป ก็คือเขา
ปืนเป็นปืนอะไรเห็นไหม แต่หนูไม่รู้ว่าเขาเรียก สีดำค่ะ สีอะไรสีอะไร ก็คือเขาหยิบทาโร่มาเพื่อให้เรา

เปิดเปิดเครื่องใช่ไหม ให้เปิดเครื่องให้ยิงเปิดเครื่องใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็เปิดทีนี้หนูก็ถือเงินเอาไว้เขาบอกให้เอาให้ใส่ให้เขาทีหนูไม่ยอมใส่ทันทีเขาก็เลยชักเหมือนชักปืนนะคะ ทีนี้เพื่อนอีกคนนึงเขาก็เปิดประตูมาทีหนูก็เลยวิ่งไปหา อ่า
ที่คนร้ายออกไปเนี่ยนะข้างนอกร้านเนี่ย

จ้างอยู่วินมอเตอร์ไซค์ก็รู้ด้วยนะกำลังจะช่วย

วินคนนั้นคือนายอนุชาเสวดดิ

ผมกับเพื่อนๆวิ่งเข้าไปจะจับแล้วแหละแต่คนร้ายเนี่ยมัน
ตะโกนมาแล้วก็ขู่พวกผมบอกว่าอย่าเข้ามานะ

พวกผมก็ตกใจสิกลัวทำยังไงถอยออกมา
จังหวะนั้นคนร้ายมันก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์
หลบหนีไปทางแยกตีวานนท์ด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ
แต่พนักงานสอบสวนก็บอกว่าคดีนี้มีหลักฐานสำคัญ

นี่แหละภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นหลักฐานเลย
ชุดสืบสวนก็จะเร่งลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

จากในร้านแล้วก็ต้องไล่ไปดูตามทางด้วย
ว่าคนร้ายหนีไปทางแยกติวานนท์แล้วไปไหนต่อ
จะได้จับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะคะ